ไปดูกันหน่อยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งค่ะ
แนะนำตัวละครก่อนอืมมีผู้หญิงชุดสีเหลืองอ่า
คนนี้เป็นหัวหน้าพนักงานดูแลคนที่แบบเป็นพนักงานคาราโอเกะมีผู้ชายเสื้อสีดำ
อันนี้เป็นสามีของผู้หญิงเสื้อเหลืองที่เป็นหัวหน้าดูแลพนักงาน ครับ
มีผู้หญิงเสื้อสีแดงอันนี้เป็นพนักงานสาวคาราโอเกะนะคะ
แล้วมีอีกคนนึงที่ยืนข้างหลังเนี่ยอันนี้เขาเป็นเป็นสาวหล่อ

คนที่นั่งคุกเข่าอยู่เนี่ยมีผู้ชายเสื้อดำที่เป็นสามี
กับผู้หญิงเสื้อแดงชุดแดงที่เป็นพนักงานคาราโอเกะ อืม
ตบกันนัวเลยนะคะเพราะจับได้ว่าไปแอบมีอะไรกัน
ขอเข้ามากู ใช่ วันนั้นมาที่บ้านใครอยู่
พี่

เนี่ยโดนไปสองนะคะแต่ผู้หญิงนี่โดนไม่เลี้ยง
เลยค่ะข้างหลังที่ว่าเป็นสาวหล่อตอนแรก
วิ่งเข้ามานึกว่าจะเข้ามาช่วยเข้ามาซ้ำนะ
แล้วกันเนอะค่ะเพราะว่ามันก็
เป็นความรุนแรงที่มันไม่ควรใช้ความรุนแรงกันนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านคาราโอเกะนะคะที่จังหวัดจันทบุรี

จับได้ว่าลูกน้องตัวเองไปมีอะไรกับสามี

ก็เลยโกรธมากแล้วก็แค้นมากตอนแรกลูกน้องบอกว่าโดนผัวพี่ฉุดแต่หลังจากนั้น
หนูเผลอตัวเผลอใจเองนัดมาเคลียร์กันเนี่ยก็เลย เรียกมาแล้วก็เนี่ยค่ะให้มาเคลียร์ให้กราบ
ของเธอมาดีตลอดยิ่งฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเธอบอกว่ามาช่วยมามีปัญหาเดือดร้อน
เดือดร้อนอะไรเธอช่วยเหลือตลอดเลยและรู้ทั้งรู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็น
สามีเธอก็ยังมาทำแบบนี้เธอบอกโทษใจไม่ไหวค่ะ
ก็เลยตบไปแบบนี้นะคะแต่ก็ต้องย้ำก่อนนะคะว่า ไอ้เรียกมาคุยเคลียร์กันนั่น
เป็นวิธีการที่ที่ดีแล้วแต่ไอ้ทำร้ายร่างกายกันแบบนี้เนี่ย
ยังไงก็ไม่ได้นะคะต่อให้สิ่งที่ผู้หญิงชุดแดงทำกับผู้ชายสีเสื้อดำทำเนี่ย
มันผิดในแง่ของความสัมพันธ์นะแต่ถ้าเขาเอาคลิปนี้ไปแจ้งความเนี่ย
ก็โดนนะคะข้อหาทำร้ายร่างกายอะ ตอนเขาก้มกราบแล้วใช่ไหม
ก็ไป ความจริงไม่ต้องโทษใครหรอก กระทืบเลยหลายครั้งด้วยนะคะ
โทษฝ่ายชายนี่แหละ ผู้ชายก็นั่งนิ่งเลยนะ เห็นผู้หญิงถูกทำร้ายตัวเอง
เวลามีรายการมันมีคนเดียวไม่ได้เนอะเห็นผู้หญิงฝ่ายถูกทำร้ายก็คือนั่งมองเฉย
ฝากดูไว้นะคะ แต่ฝ่ายชายถ้าไม่เริ่มอะใช่ไหม ถูกค่ะ
มันก็ทั้งสองฝ่าย ก็โทษทั้งสองฝ่าย แต่ก็อย่างที่บอกว่า
พอถึงเวลาจริงอะค่ะ มันก็ไม่มีใครช่วยเราได้เนอะ
เขาก็ไม่ได้คิดจะช่วยเลย ผมเป็นผู้ชายผมก็ไม่เข้าข้างผู้ชายนะ